ว่าโรงเรียนควรจะดูแลเรื่องอาหารกลางวัน
ให้แก่บุตรหลานของท่านอย่างไรบ้าง
ต้องมีการปรับปรุงอย่างไรทั้งเรื่องของปริมาณ
เรื่องของความสะอาดเรื่องของโภชนาการ

คุณครูในระดับนักเรียนอนุบาลเขาร้องทุกข์มา
แล้วเขาก็ออกมาแฉว่าที่โรงเรียนของเธอ
มีอาหารกลางวันที่ด้อยคุณภาพ
แล้วก็อาหารกลางวันเนี่ยโอ้โหมีแต่ประเภทต้ม
บางทีก็มีแค่ต้มจืดเองอาหารซ้ำเดิมปริมาณก็น้อย
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินบ่อยจนเด็กจะหน้าเป็นเส้นอยู่แล้ว
เด็กเขาออกมาเปิดเผยเลยผมน่าจะเป็นเส้นอยู่แล้วครับผม
มีแต่เมนูแบบนี้แต่ทีนี้เรื่องราวหลังจากที่ครูอนุบาลนี้ออกมาแฉ
ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเธออีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าหน้าห้องเรียนที่เธอสอนอยู่
มีมือดีมาปลาถุงเลือดหมูสดใส่หน้าห้องเรียน
บอกเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะเธอต่อสู้
กับเรื่องของอาหารกลางวันเด็กมาเป็นปีแล้ว
ต่อสู้กับเรื่องคุณภาพชีวิตของเด็กมานานนับปี
เรียกร้องให้โรงเรียนจัดทำอาหารกลางวันที่เหมาะสม
มีโภชนาการที่ดีครบถ้วน
และบางครั้งเด็กได้รับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่
เรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้เธอถูกข่มขู่
ด้วยการมีมือดีมาปลาถุงเลือดหมูสดใส่หน้าห้องเรียน
และตอนที่ปลานะคุณคือพอเลือดหมูมันเลอะเทอะมันแดงฉานตรงนั้น
ครูก็ตกใจครูท่านอื่นก็ตกใจ
เด็กนักเรียนซึ่งเป็นเด็กอนุบาลมาเห็น
คุณเด็กกลัวสิฮะ ทีนี้ครูก็ต้องปลอบประโลมเด็กๆว่าอ่านี่มันเกิดจาก ใช่สิ
ครูทำเลือดหมูหกเองล่ะลูกไม่มีอะไรนะฮะให้เด็กหายกลัว
แต่จริงแล้วคุณครูอนุบาลท่านนี้ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏบอกว่าหรือว่าเธอจะถูกขู่นะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจริงแล้วโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย
เขาจัดเมนูอาหารกลางวันให้เด็กดีเหมาะสมหรือไม่
ก็ได้ไปพูดคุยไปถามนักเรียนและผู้ปกครองถึงข้อเท็จจริง ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นป ห้า รายหนึ่งเปิดเผยบอกว่า เรื่องที่ครูอนุบาลเนี่ยออกมาพูดเนี่ยเป็นความจริง เด็กนักเรียนได้กินแต่เมนูซ้ำๆต้มจืดเต้าหู้เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกก๋วยเตี๋ยว ผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบที่ไม่มีหมูไม่มีผักเลยคุณอยู่ในถ้วยแบบนี้เด็กก็เคยได้กินมาแล้ว
โดยโรงเรียนสร้างภาพด้วยการโพสต์ภาพถาดหลุม
ที่มีกับข้าวดีลงเฟซบุ๊กเลย
แต่ว่าจริงแล้วเด็กไม่เคยกินแบบนั้น
โรงเรียนขึ้นเมนูวันจันทร์ถึงศุกร์ว่ามีกับข้าววันละสองอย่าง

ลองเลยท้าเลยให้ไปถามเด็กนักเรียนดูได้
เด็กนักเรียนบอกว่าได้กินอาหารกลางวันวันละอย่างเอง
ไม่ได้มีสองอย่างอย่างที่เขาโพสต์กันนะฮะ

เด็กกินต้มจืดเต้าหู้
ก๋วยเตี๋ยววันละอย่าง

เราเข้าไปตรวจสอบเราเข้าไปดู
เราเข้าไปดูทุกครั้ง
แล้วก็ถามเด็กว่าวันนี้กินอะไรกินอะไร
ต้มปลากระพงถามที่เด็กเคยได้กินไหม

ต้มปลากระพงผัดผักใส่หมู ค่ะ
ไปถามเด็กได้เลยว่าได้กินอย่างที่เมนูขึ้นไหม
แล้วขนมนี่อาทิตย์หนึ่งสามวันสามวัน
ไม่มีให้เด็กกินเงินไปไหน

นั่นแหละผู้ปกครองก็ทวงถามนะครับว่า
จริงแล้วเมนูมันแย่จริงนะฮะ
ทีนี้ฟังผู้ปกครองไปแล้วฟังเด็กบ้างค่ะ

น้องก็บอกว่าที่โรงเรียนไม่ค่อยเปลี่ยนกับข้าวเลยครับ
ผมกินแต่ต้มจืดกับก๋วยเตี๋ยวซ้ำไปซ้ำมาครับ
แล้วก็ถามเด็กไปด้วยว่าน้องเคยกินข้าวหมูแดงไหม
บอกโอ๊ยผมไม่เคยกินข้าวหมูแดงตั้งแต่ปสามเลยครับ

ทางโรงเรียนก็ถามว่าเด็กอยากกินอะไร
เด็กก็เหมือนลงคะแนนไปบอกว่าอยากกินข้าวหมูแดงกับข้าวมันไก่
แต่ทีนี้คำตอบกลับมาจากทั้งแม่ครัวและจากพอก็คือ
ถ้าอยากกินข้าวมันไก่นะก็เอาเงินไปซื้อเอาเองสิ

เขาไม่ค่อยเปลี่ยนบางทีมันก็ไอ้นั่นก๋วยเตี๋ยวซ้ำซ้ำกันไปอะ

หมูแดงก็ไม่มีเขา ข้าวหมูแดงก็ไม่ค่อยมีครับ
แต่อันนั้นเขาเขาไม่เอามาให้อะครับ

ไม่ไม่ได้กินแล้วตั้งแต่ปสามแต่

ผมบอกน่าจะเป็นเส้นอยู่แล้วฮะกินแต่อาหารเมนูเส้นเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่ารักษาราชการแทนผู้มนวยการโรงเรียนแห่งนี้ได้ออกมาเปิดเผย
บอกว่าเรื่องอาหารกลางวันจริงไม่มีปัญหา
นี่รักษาการพอบอกทุกวันเด็กจะได้กินอิ่ม
อาหารที่เคยทำประจำจะเป็นพวกหมูพวกไก่
คือเด็กได้กินครบกินอิ่มทุกวัน พูดไม่ตรงกับเด็ก
วันอาหารเหลือก็ยังตักใส่ถุงให้เด็กไปทานที่บ้านกันอยู่เลย
เพราะเด็กบางคนไม่ค่อยจะมีทานนะครับ
สำหรับกรณีที่มีการจัดเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด

ทีนี้คนทำอาหารเขาหาวัสดุไม่ได้เพราะวันนั้นเขาไหว้กัน

ทำให้ไม่สามารถคำนวณได้ว่าเด็กจะมามากน้อยแค่ไหน
แล้วก็ไปหาวัสดุอุปกรณ์อะไรไม่ได้เลย

ด้วยการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดไปก่อนนะลูกนะ
ไม่มีหมูไม่มีผักแต่หนูก็ได้กินนะบอกแบบนี้
ซึ่งไม่ค่อยจะมีกรณีแบบนี้นะครับ
ปกติอาหารจะพร้อมครบห้าหมู่
และต้องคำนวณจากอายุน้ำหนักส่วนสูงของเด็ก
ทำตามนั้นมีเอกสารให้ดูอยากดูไหม
ต้องรอดูเอกสารว่าจัดเมนูอะไรให้เด็ก
แล้วทำไมเด็กถึงพูดไปอีกแบบ

แล้วก็คุณครูอนุบาลที่ออกมาเรียกร้อง

คือโรงเรียนนี้ตั้งแต่อนุบาลถึงปหกไง